ตลอดระยะเวลา สอง ปี เราได้ทำรายการมาเยอะมาก วันนี้เราสมนาคุณคุณผู้ชม
ด้วยภาพที่เราประทับใจวันนี้เราจะรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป